คุณผู้ชมคะดูความคืบหน้ากรณีที่เกิดเหตุ

แล้วก็ทำให้น้องนักศึกษาฝึกงานที่บุรีรำ

ทีนี้มีพ่อแม่ของหนึ่งในสิบสามศพ
ที่เสียชีวิตเขาออกมาร้องขอความเป็นธรรม

เพราะว่าพรบของรถคันนี้ก็ขาด
รวมถึงเงินเยียวยาต่างๆเนี่ยมันมาไม่ถึงลูก เพราะว่าลูกเนี่ยไม่ใช่นักศึกษาฝึกงาน นี่คือสิ่งที่พ่อแม่ออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะคะ กับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเป็นโศกนาฏกรรมรถกระบะนักศึกษาเทคนิคไปฝึกงาน
ชนเสาไฟฟ้าพลิกคว่ำเสียชีวิต สิบสาม ศพ
เกิดตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา
ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

คือนายวีรวัตรกล้าจริงเป็นชาวบุรีรำ
มีการจัดงานชาปนกิจศพไปเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้คุณพ่อของนายวีรวัตรผู้ตาย
ก็คือคุณพ่อศิลากล้าจริงออกมาเปิดเผยนะ
คุณพ่อเนี่ยเสื้อสีเขียวนะคะ

กับเหตุการณ์ที่ต้องเสียลูกชายไป

จากพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ
เนื่องจากรถกระบะคันนั้นเนี่ยพรบขาด
อกจากนี้ครอบครัวก็ได้รับการประสาน
จากอาจารย์วิทยาลัยเทคนิคศรีสเกต
บอกว่าพ่อลูกพ่อเนี่ย
ไม่สามารถได้รับเงินจากการบริจาคช่วยเหลือนะ
ถึงแม้เงินบริจาคจะเข้ามาสองล้านสองแสนกว่าบาท

เพราะว่าลูกคุณพ่อไม่ได้เป็นนักศึกษาที่ไปฝึกงาน
พ่อได้ฟังแบบนี้คิดในใจเลยค่ะ
ว่าลูกพ่อต้องตายฟรีใช่ไหม
ส่วนคนที่ถือกรอบรูปลูกชายอยู่ก็คือคุณแม่เมื่อสักครู่นี้นะคะ

มีพ่อของคนที่ขับรถกระบะมาเยี่ยม
แล้วก็เอาเงินมาให้ดูแลเบื้องต้น

ส่วนตัวแล้วคุณแม่ก็เห็นใจนะ
ทางฝากฝั่งครอบครัวของคนขับรถ
แต่ว่าตอนนี้ครอบครัวของคุณแม่เองก็ต้องทุกข์ทรมานค่ะ

ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามามาเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพนะคะ
บอกแม่ว่าเขาไม่มีส่วนร่วม

ไม่มีค่ะ แล้วพี่จะทำไงต่อ
ก็ไม่รู้จะทำไง

ให้ด้วย พบว่า
เพราะว่าบ้านเรือนมันก็ไม่มีที่จะอยู่
มีลูกแค่สองคนก็เสียไปแล้วคนหนึ่ง
นี่ค่ะมีลูกอยู่สองคนเสียลูกไปแล้วคนนึง
แล้วคุณแม่ก็บอกด้วยนะสรุปนิดนึงค่ะ
เงินที่คุณแม่ได้มาเนี่ยได้มาจากครอบครัวของคนขับรถกระบะเนี่ย สามพัน บาท
แล้วคุณแม่ก็ได้เงินจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมประกอบธุรกิจประกันภัย
หรือว่าคอปภได้มาอีก สามหมื่นห้าพัน บาท
รวมแล้วเป็น สามหมื่นแปดพัน บาท
เงินตรงนี้ค่ะคุณแม่บอกว่าไม่พอจะมาจัดงานศพไม่พอ
ครอบครัวมีหนี้สินจากการจัดงานศพหลายหมื่นบาทเลย
แล้วคุณแม่ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือเยียวยาความเดือดร้อนของครอบครัวด้วยนะคะ